มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะมันเป็นข่าวตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา

คือมันสืบทอดมาจากที่ตำรวจไปจับแก๊งค้ายาบ้าได้สามล้านกว่าเม็ด
แล้วทีนี้ก็มีการซัดทอดไปแกะรอยแล้วก็มาตามจับเจ้าแม็กซ์
โดยที่เขาไปดูหลักฐานคือไปดูหลักฐานจากรถคันที่ขนยาค่ะ
แล้วรถคันนี้มันมีการโอนลอยมาหลายต่อหลายทอด
เรื่องนี้ค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้นะ
เมียของเจ้าแม็กซ์เนี่ยก็เดินทางไปร้องขอความเป็นธรรมให้ปปชสอบสวน
แล้วให้เอาผิดกับชุดจับกุมเพราะว่าเจ้าแม็กซ์เนี่ยตกเป็นแพะรับบาปในคดีนี้
เรื่องนี้นางสาวณลินตาจีรเดช ชนะดลพร้อมด้วยทนายความ
แล้วก็ยังมีครูมวยเดินทางเข้ายื่นเอกสาร
ต้องการให้ดำเนินคดีกับตำรวจชุดจับกลุ่มแล้วก็ชุดขยายผลสภเมืองระนอง
ที่ได้จับกลุ่มตัวเจ้าแม็กซ์หรือว่านายอัจฉริยะกันยศทรงสิริ
ฉายาคือเจ้าแม็กซ์อัจฉริยะอำนาจมวยไทยยิม

โดยเจ้าแม็กซ์เนี่ยนะคะถูกตำรวจเนี่ยนำหมายจับไปรวบตัว
กลางสนามบินเลยนะเมื่อวันที่หกเมษายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นเจ้าแม็กซ์กำลังจะเดินทางไปชกมวย
เพราะว่าตำรวจเขาไปสืบจากรถของกลาง

แล้วรถคันนั้นเนี่ยโอนลอยมาแล้วขายต่อมาหลายต่อหลายทอดนะคะ
ในความเป็นจริงเนี่ยเจ้าแม็กซ์ก็บอก
บอกว่าไม่เคยรู้จักเลยกับผู้ต้องหาในคดีนี้
แล้วหมายจับเนี่ยมีชื่อเล่นจะจับคนที่ชื่อกิ๊ก

หมายจับไม่ได้เชื่อมโยงอะไรเลย

คลิปเสียงสนทนากับผู้ต้องหาหญิง
ที่โดนจับพร้อมกับของกลางยาบ้าสามล้านสี่แสนกว่าเม็ด
เมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายนปีก่อนเนี่ย
เขาก็ยืนยันแล้วนะว่าไม่รู้จักกับนายแม็กซ์

ก็ทีนี้เนี่ยนะคะทางด้านภรรยาของเจ้าแม็กซ์เนี่ยนะคะ
บอกว่าชุดจับกลุ่มกับชุดขยายผลกลั่นแกล้งสามีเธอ

แล้วก็รู้ว่าเจ้าแม็กซ์ไม่ได้กระทำความผิด

ดังนั้นภรรยาของเจ้าแม็กซ์ก็เลยยื่นเรื่อง
ขอร้องขอร้องเรียนเรื่องความเป็นธรรมจากปปชนะคะครับ